คือมีหนูน้อยคนหนึ่งนะฮะไปกับผู้ปกครองเดินเดินอยู่
เป็นศพเด็กฮะเป็นศพเด็กอายุสามขวบลอยมาติดต่อหม้อสะพาน
ที่ตำรวจยืนอยู่ข้างหน้าตำรวจเนี่ยนี่ นี่ที่เรา เบลอไว้เนี่ย นะฮะ นี่นี่โอ้ โห ค่ะ
โอ้โหตอนนี้ตำรวจเร่งหาตัวพ่อแม่ของเด็กที่เสียชีวิตนะครับ
เวลาสักสิบเอ็ดโมงครึ่งได้ฮะตำรวจสภบางบ่อ
แล้วก็มูลนิธิร่วมกระตันยูจุดบางบ่อ
แพทย์เวรโรงพยาบาลบางบอดนะครับไปตรวจสอบพบ
ศพเด็กลอยน้ำมาอยู่ในคลองชวดพร้าวนะครับแถว
แถวสะพานข้ามคลองชวดพร้าวถนนรัตนโกสินทร์สองร้อยปี
จุดเกิดเหตุอยู่ใต้สะพานนะครับพบร่างเด็กชายอายุประมาณสามขวบ
เสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีส้ม
ลอยหงายหน้าอยู่ข้างต่อหม้อนี่ฮะโอ้โหน่ากลัวจริง
นะครับก็เอาร่างขึ้นมาชนะสูตร
พบว่าตามร่างกายมีรอยเขียวช้ำไปทั้งตัวครับ
แก้มขวาหน้าผากสะโพกต้นขาซ้ายนะฮะ
มูลนิธิร่วมกับตันยูนะครับนำร่างน้องส่งชนสูตรเบื้องต้นที่
โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรึบดิน
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตและต้องตรวจสอบร่องรอยที่เขียวช้ำ
ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็เสียชีวิตมาแล้วกี่ชั่วโมง
ชาวบ้านที่พบศพคนแรกเล่าบอกว่าขณะเดินมา
บริเวณทางเรียบคลองนี่แหละครับกับลูกสาวสี่ขวบ
สังเกตเห็นศพเด็กชายลอยอยู่ข้างต่อหม้อ
ตอนแรกคิดว่าตุ๊กตานะฮะ
แต่เพื่อความแน่ใจก็ไปตามคนที่บ้านมาช่วยกันดูซิ
โอ้โหเขาบอกแทบช็อกพอเห็นเป็นศพเด็กเท่านั้นแหละ
สอบถามคนแถวนี้แล้วไม่มีใครรู้ว่าเด็กที่เสียชีวิตเป็นใครครับ
บ้าน แล้วทีนี้หนูมองเทียบลูกสาวว่าคนเห็นแล้วคนแรกเลยลูกสาวสี่ขวบ เดินเลยไปนี่หนูก็มอง ดู นึกว่าตุ๊กตาก็เดินกลับไปเรียกพ่อมาดูว่าใช่คนหรือเปล่า นั่นแหละพอพ่อเดินมาก็ว่าคนก็เลย โทรแจ้ง หนูไม่ไม่ใช่หนูไม่เคย เห็นน่ะ ก็เรียกครับผม ฮะ คิดว่า ตุ๊กตา อืม คือเป็นเป็นเด็กแถวนี้ไหมฮะได้ ไม่เคย เห็น ไม่ใช่อะอาม่าบอกไม่ใช่ ไม่ เห็นออก มาดูแล้ว
ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งติดตามสืบหาข้อมูลนะครับ
หาพ่อแม่ของเด็กเพื่อสืบให้แน่ชัดว่าเด็กจมน้ำเสียชีวิตเนี่ย

แต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครแจ้งความเรื่องเด็กหาย

มาจากตรงไหนก็ไม่ทราบนะ คะ โอ้โหแต่คนเจอนี่ก็ตกใจจริงๆ ลูกใครก็ไม่รู้ นะคะนั่น สิฮะอืมครับ